ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะคุณเอกชุมพรเข้ามาทุกวัน
มาบอกกันว่านักมวยคู่เอกที่จะแข่งขันกันในวันเสาร์นี้นะคะ
เป็นมวยฟอร์มสดเจอกับมวยมากประสบการณ์
ใครจะเป็นยังไงข้อมูลจะเป็นยังไงติดตามกับคุณเอกเลยค่ะ
เอาละครับมวยคู่นี้นะครับใครที่มองว่าแบร์เบอร์นี่
คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับแม้ว่าปากกาเหล็กช่วงหลังนี่ฟอร์มสดเหลือเกิน
แล้วก็เพิ่งคว้าแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์
ถือว่าเป็นเส้นแรกของเวทีไทยรัฐด้วยนะครับ

ปากกาเหล็กต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับทวนกกรรมนาศเนี่ย
จะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับทวนเองเมื่อก่อนนี่ชื่อเสียงการผ่านมวยนี่มาก่อนนะครับ
โด่งดังมากครับสมัยเด็กที่ต่อยอยู่ฝั่งราชดำเนินนะครับ
หลังจากนั้นก็ห่างหายไปนานกลับมาเที่ยวนี้ยืดเส้นยืดสายได้ สามสี่ ไฟล์แล้ว
แล้วก็ไฟล์ล่าสุดที่จะชกกับปากกาเหล็กต้องบอกว่าโอ้โหร่างกายเนื้อตัวดีมากนะครับ
เพราะว่าผมไปสืบลึกสืบจริงไปดูการฟิตซ้อมมาถึงค่าย
โอ้โหกำลังเปล่งกำลังใสเลยนะครับกล้ามเนื้อของตัวไฟล์นี้ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับไปดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกันก่อนว่ามวยคู่นี้เป็นยังไงครับ เอาละครับ
ไปดูที่ฝั่งปากกาเหล็กกันก่อนนะครับรายนี้นี่อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
รอบอกนี่วัดได้ สามสิบสี่จุดห้า นิ้ว ช่วงแขนนี่วัดได้ ยี่สิบเก้าจุดหก แล้วก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับ

เนี่ย รายนี้นี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ก็อ่อนแก่กว่ากันสองปีครับ

น้ำหนักปล่อยนี่อยู่ที่หกสิบสี่กิโลกรัมครับ

แต่ว่าความเก๋าอยู่ที่มุมน้ำเงินหรือว่าทวนนะครับ
ขณะที่ความสดอยู่ที่มุมแดงครับ
เอาละครับไปดูที่ขวามือผมกันก่อนนะครับ
รายนี้เจ้าของฉายาน้ำหมึกมรณะปากกาเหล็กต่อหลัก

แต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อหลัก๒
อยู่กับคุณพรบางว่าแล้วก็เฮียตึงต่อหลัก

ก็ค่ายมวยอยู่แถวย่านบางแคนะครับ
มีครูป๊อปครับคอยแก้ทางมวยให้
รายนี้ช่วงก่อนหน้านี้นี่หกเจ็ดไฟต์ติดนี่ชนะมารวดเลยนะครับ
แล้วก็มาสี่ห้าไฟล์หลังนี่ก็มีผลัดแพ้ผลัดชนะครับ
โดยเฉพาะสองไฟล์ล่าสุดมาต่อยไว้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

โอ้โหเร่งยกสี่ยกเดียวนี่ผ่านเลยนะครับ
แล้วก็ไฟล์สุดท้ายมาชิงรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
เส้นแรกนะครับเป็นเข็มขัดเส้นแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐ
วันนั้นก็เอาชนะช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยโอ้โหโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
รายนี้ครับก็เป็นพี่ชายแท้ๆของยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมทวนกกรรมนาศรายนี้นี่เกิดที่ท่าตะเกียบฉะเชิงเซา
แล้วก็ซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับอยู่ที่ค่ายมวยกกรรมนาศอยู่กับพี่กัมปนาทชูสุวรรณครับ
รายนี้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเก๋ามากๆเลยนะครับ
ต่อยอยู่ฝั่งราชดำเนิน เจอทั้งกับธงชัยเจอทั้งกับหานศึกเล็กพระจันฉายก็เคยเจอมาแล้วนะครับ
แต่ว่าช่วงหลังก็หายไปพักใหญ่นะครับแล้วกลับมายืดเส้นยืดสายได้ สี่ห้า ไฟล์แล้ว
ร่างกายต้องบอกว่าดีวันดีคืนโดยเฉพาะไฟล์นี้นะครับโอ้โหร่างกายนี่เปรี้ยมากๆเลยครับ
เพราะผมเองไปดูการฟิตซ้อมมาที่ค่ายนะครับแล้วแถมยังได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับ
หลายคนมองว่าแบร์เบอร์แต่ที่จริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
รายนี้ก็เป็นมวยประเภทฝีมือนะครับ เมื่อก่อนพื้นๆตอนเด็กๆนี่เป็นมวยเข่านะครับ
แล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นขุนเข่าเขาอ่างลือในนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆพอต่อยไปนานๆ
แล้วก็เริ่มจะออกลูกฝีมือความเก่าอาวุธครบเครื่องครับ
ขณะที่ความหนักแรงอาวุธหลากหลายก็อยู่ที่ทางด้านของมุมแดงนะครับ
มวยคู่นี้ต้องบอกว่าแหมรักพี่เสียดายน้องนะครับ
ระหว่างคลื่นลูกเก่าเจอกับคลื่นลูกใหม่ครับ
หลายคนมองนะครับว่าทวนเนี่ยจะมาเป็นสะพานให้ปากกาเหล็กนี่เพิ่มสถิติ แล้วก็ไต่อันดับขึ้นไปเป็นนักมวยยอดมวยของวงการนะครับขณะ
ถ้าแพ้แต่ว่าถ้าชนะนี่กำไรล้วนๆนะครับเพราะว่าถ้าชนะเนี่ย
จะเป็นการกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง
อย่างเต็มภาคภูมิของทวนกกัมปนาศครับ

ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ติดตามพร้อมกัน

เวลาก็เป็นเวลาใหม่นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ